ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาค่ะ
บนสำนักงานปฏิรูปที่ดินเลย
ตอนแรกก็มาดีนะเป็นผู้ชายวัยประมาณสักสามสิบ
เข้ามาบอกว่าเออเป็นตัวแทนชาวบ้านนะจะมาเจรจา
สักพักเท่านั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ลุกขึ้นมาแล้วโวยวายด่ากราดเจ้าหน้าที่ข้างในด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็บอกว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่ปปงนะ
วุ่นวายกันไปหมดนานเกือบสิบนาทีเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ คุณถ่ายภาพผมคุณรับอนุญาตยัง เอาผมผมไม่เกี่ยวเลยนะ เอานิดถ่ายทำไมล่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับถ่ายได้ครับผมต้องรักษาไม่เป็นไรครับแล้วคุณขออนุญาตผมยัง แล้วคุณขออนุญาตผมยังล่ะ เอาคุณขออนุญาตผมยังล่ะ เอาแล้วเป็นไรถ่ายไปเลยไปแจ้งความ คุณเป็นใครคุณฉัตรชัย คุณเป็นใครคุณเป็นใคร คุณขออนุญาตผมหรือยัง เอาคุณเป็นใครล่ะ คุณเป็นใคร เป็นเจ้าของสำนักงานใช่หรือไม่ เนี่ยคือตกลงใครถ่ายได้ใครถ่ายไม่ได้คือถ่ายต่างคนต่างถ่ายคลิปกันไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้นี่แหละที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.
เข้าไปติดต่อราชการภายในสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็แสดงกิริยาไม่สุภาพ พูดจาหยาบคาย แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมอยู่ในสำนักงานนานถึงกว่า สิบ นาทีนะคะ
แล้วก็เดินทางกลับออกไปซึ่งก็อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเองก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจำนงสายปล้องสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่นิติกรสปกนครราชศรีมา แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้ว สาม ข้อหาด้วยกัน
คือข้อหาดูหมินซึ่งหน้า ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญผู้อื่น และข้อหาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
โดยจากการตรวจสอบประวัติค่ะก็พบว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ปปงอย่างที่อ้าง
แต่เป็นอดีตทหารค่ะยศจ่าสิบตรีปัจจุบันออกจากราชการแล้ว
ที่สำคัญผู้ชายคนนี้มีคดีช่อกงผู้อื่นติดตัวมาด้วย
โดยหลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
อย่างไรก็ตามก่อนเกิดเหตุ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้าไปยื่นหนังสือเพื่อติดต่อราชการกับเจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานสปกด้วย
อ้างว่าเป็นตัวแทนจากชาวบ้านได้รับมอบอำนาจมา
พอเจ้าหน้าที่สอบถามวัตถุประสงค์ของการยื่นหนังสือก็ของขึ้นแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาโวยวายพูดจาหยาบคาย
ต่างฝ่ายก็ต่างหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้